ในยุคเปลี่ยนผ่านของสมาคมฟุตบอลนะครับก็ติดตามกันต่อไปได้ว่า สี่ ปีหลังจากนี้ความหวังที่แฟนบอลนั้นต้องการมีอะไรบ้างและสมาคมชุดนี้จะทำตอบโจทย์หรือไม่นะครับ
ต้องให้เวลาในการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีเก็บไว้บางอย่างไม่ดีก็ต้องมีการปรับเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายครับ
ฟุตบอลโตต้าพรีเมียร์ครับครับ ในฤดูกาล สองพันสิบห้า นะครับ
ใบสุดท้ายที่โตต้าจัดการแข่งขันสามถ้วยนะครับไล่ตั้งแต่โตต้าลีกครับ
โตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพและโตต้าพรีเมียร์ครับเจอกับทีมจากญี่ปุ่นนะครับ
มีโอกาสลุ้นมาก่อนเลยครับนั่นก็คืออาวิเล็กซ์นิงาตะ
อันดับ สิบห้า ในเจลีกถึงแม้จะเป็นทีมท้ายตารางแต่น่ากลัวครับโดยมาตรฐานของเจลีก
และนี่คือจังหวะใกล้เคียงของเขานะครับกับตัวยิงที่ชนเสายิงอีกทีข้ามคานครับ
เกือบไปแล้วครับ ได้ยิงจ่อๆนะครับ
อิบูซุกิ ศูนย์ศูนย์ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจากนั้นจังหวะนี้

เลโอซิวา ยิงเสียบเสาไกลเข้าไปครับให้กับอาวิเล็กซ์ออกนำ
ก่อนที่บุรีรำนั้นจะมาสายเซตพลีสนี่แหละครับ
เปิดเตะมุมโดยธีรทรให้กับโกซุนกิ
โมงเข้าไปที่เสาแรกครับเสาสองขออภัยนะครับ

และจากนาทีเจ็ดสิบแปด เหมือนกับฉายเทปซ้ำเลยครับ
เปิดเตะมุมธีรทรแล้วก็เป็นโกซุนกิโมงอีกแล้วครับ
คนเดียวสองประตู จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์นั้นเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง ครับ
คว้าแชมป์แรกในปี สองพันสิบหก ไปครองได้สำเร็จนะครับ
แต่ว่าเป็นแชมป์จากฤดูการ สองพันสิบห้า
และถือเป็นแชมป์โตต้าพรีเมียร์ครับสมัยที่สาม
หลังจากเคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วสองครั้ง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สอง
เกมต่อไปครับบุรีรำจะเจอกับเมืองทองยูเต็ด
ในศึกชิงถ้วยพระราชทานประเภทกวันเสาร์หน้านะครับที่สนามสุพัชราไสยไทยรัฐทีวีนั้น
สดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ ไปที่ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองทีมไทยครับในชุดสีน้ำเงินที่เอาชนะทาจิกิสถานมาได้ในเกมแรก
แบบหืดจับ ห้าต่อสี่ เจอกับไต้หวันที่แพ้เวียดนามมา สี่ต่อห้า ครับ

แล้วก็กลับมาอยู่ในทรงที่ควรจะเป็นนำไปก่อน สามหนึ่ง ครับ
ได้ประตูจากสุวุฒเถื่อนกลางกล้องล่าเหล็กกล้า
และการทำเข้าประตูตัวเองของชาญเชียงยิงครับ
กลับมาในช่วงพิเรตที่สองนะครับไทยมาได้
เพิ่มอีกสี่ลูกจากเจษฎาชูเดชคนเดียวสองลูก
สุวุฒิอีกหนึ่งลูกและพิวัฒน์ไทยเจริญ
ส่วนไต้หวันนั้นได้เพิ่มอีกหนึ่งประตูจากไหหมิงหุ้ยจบเกม
ไทยชนะไปเจ็ดต่อสองครับเก็บเพิ่มหกคะแนนจ่อเข้ารอบต่อไป
ส่วนไต้หวันนั้นยังไม่มีแม้แต่คะแนนเดียว
เกมต่อไปครับไทยจะเจอกับทางเวียดนามในวันจันทร์นี้นะครับ
ก็ถือเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มไกลเหมือนกันครับ